คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเหมือนกันนะฮะ
ผู้ชายวัยหกสิบปีก็ขี่รถจักรยานยนต์
จะกลับรถเข้าบ้านแต่ก็ด้วยความที่ไม่ได้มองซ้ายมองขวาครับ
ถูกรถเก่งที่ขับมาทางตรงชนทำให้เสียชีวิตคาที่เลย
นี่ครับดูนะฮะนี่ครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
มาถึงปุ๊บเลี้ยวเลยครับเนี่ยฮะ คือนั่นเหยียบอีกนะครับ
โอ้โห และภาพนี้กล้องวงจรปิดจับได้ทุกอย่างเลยครับนะฮะ
นายเสน่หแย้มชูอายุหกสิบปีขี่รถจักรยานยนต์มา
พอถึงทางแยกเลี้ยวขวาเลยโดยที่ไม่หยุดชะลอว่า
รถมาหรือเปล่าแน่นอนครับรถเก๋งทางตรงขับมาด้วยความเร็ว
ชนอย่างจังลอยตีรังกาไปแล้วก็หมุนไปตกอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
แน่นอนครับ รถที่เขาขับตามมาเขาก็เบรกไม่ทัน
เหยียบทับร่างซ้ำไปอีกครับไปอยู่ติดใต้ท้องนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตขาดที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณสี่แยก
บ้านจรนนะฮะถนนสายสุรินลำดวนในอำเภอเมืองจังหวัดสุรินนะครับ
กู้ภัยก็พยายามที่จะไปปั๊มหัวใจนะก็สักประมาณยี่สิบนาที
แต่ไม่สำเร็จนะครับนายเสน่ห์ก็เสียชีวิตที่จังหวัดสุรินเนี่ยนะครับ
เรื่องของรถจักรยานยนต์ก็มีการเลี้ยวตัดหน้ากัน
แต่ว่าฉะเชิงเซาอีกเหตุการณ์หนึ่งให้ไปดูนี่ครับ

ตัดหน้ารถจักรยานยนต์ที่มีนายวิเชียนศรีกระหนกอายุห้าสิบเก้าปี
ขี่มาทางตรงชนโครมเข้าไปเนี่ยครับ
คล้ายกันแต่ว่าเป็นเหตุที่เนี่ยครับชนเข้าไป
ทำให้ร่างของนายวิเชียนกระเด็นถลายไปกับพื้น
เพราะดีนะเขาสวมหมวกกันน็อก
ก็เลยไม่ได้บาดเจ็บสาหัสแต่ก็เป็นแผลบ้างตามร่างกายนะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ทางปากทางตลาดโรงศรีบางสมัคร
ถนนจรรยานนท์ที่อำเภอเมืองอำเภอบางประกงนะครับ

ส่วนคนขับรถกระบะยอมรับผิดบอกว่ามาซื้อข้าวของที่ตลาด
กำลังรีบกลับบ้านไปทำกับข้าวสายมากแล้ว
ก็ไม่ทันมองแล้วครับพอถึงแยกก็เลี้ยวเลย
นะฮะแล้วก็ทำให้รถจักรยายนมาชนจนเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นมานะครับ
ปิดท้ายอีกหนึ่งเหตุการณ์เราไปดูที่เหตุการณ์ในกรุงเทพนี่แหละนะครับ
เป็นภาพวงจรปิดเหมือนกันดูนะฮะเนี่ยครับรถเก๋งเลี้ยวขวา
จะเข้าซอยนะครับไม่ทันมองเหมือนกันครับ
วิ่งมาทางตรงชนอย่างแรงและเสียชีวิตเลยนะครับ
ผู้เสียชีวิตคือนายหิมรันเศษอายุ ยี่สิบ ปีเป็นนักศึกษาอาชีวะ
ก็มาทำงานพิเศษส่งพิซซ่าในช่วงวันหยุดช่วยเหลือครอบครัว
ดูสิคุณผู้ชม คาชุดเลยอะครับ
แดงนั้นเป็นเลือดนะคะขออนุญาตเบลอนะนะฮะ
คือตอนที่เกิดเหตุเขาขี่รถออกมาจากร้านพิซซ่าในซอยมิสทีนย่านมีบุรี
จะไปส่งให้กับลูกค้าแถวร่มกล้าวซึ่งต้องทำเวลาต้องส่งภายในครึ่งชั่วโมงนะครับ
แต่ว่ามาเกิดเหตุเสียก่อนสิ่งที่น่าสะลดใจก็คือ
แม่ของนายหิรันเศษมาเจอศพลูกชายในจุดเกิดเหตุครับ
เข่าอ่อนร้องไห้ร้องห่มเลยอะลูกคือขยันมาก
อาชีวะเวลาว่างก็จะไปขับรถส่งของแบบนี้
เชื่อเอาเงินไปจุนเจือครอบครัวญาติก็ต้องไปนั่งปลอบนะครับ
แล้วเขาก็ต้องหาเงินเนี่ยเป็นค่าเรียนของตนเองด้วยนะครับ
ใกล้จะจบแล้วจะทำตามความฝันแต่ว่าก็ต้องมาจบชีวิตซะก่อนนะครับ
ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ถือว่าเป็นเด็กคนดีอีกคนนึงที่ต้องมาจบชีวิตด้วย